นอกจากจะฝีมือทั้งกุญสือทั้งนักเตะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ

ทีมนี้เขาโอ้โหเห็นว่าจะเดินทางไปแก้บน
เดินไปไหว้พระอะไรเนี่ยนะ
อย่างเรื่องผ้ายงผ้ายันเนี่ยหลายคนเขาก็จับจ้องกันนะ
ทีนี้เลยกลายเป็นกระแสผ้ายันไปเลยคุณรู้ไหม
ก็ไม่รู้วันนี้ที่แถลงตอนบ่ายจะหยิบผ้ายันมาโชว์ด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วตอนนี้ผ้ายันเลยกลายเป็นฮิตไปเลยเพราะว่านี่เลยค่ะ
ว่าที่ผู้อำกับการกองกำกับการปฏิบัติพิเศษ
บังคับการปราบปรามเขาก็เลยมีการทำพิธีนะคะ
มอบผ้าสามเหลี่ยมคล้องคอปลุกเสกให้กับข้าราชการตำรวจคอมมานโด

เขาบอกว่าเอาไว้เตือนสตินะ

ว่าที่ผู้กำกับการกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโด
กองบังคับการปราบปรามพร้อมกับผู้บังคับบัญชาของหน่วยคอมมานโด

มอบผ้าคล้องคอปลุกเสกสารพัดประโยชน์ให้กับข้าราชการตำรวจคอมมานโด
กองบังคับการปราบปรามกว่า สี่ร้อย นายเลยนะคะ
เขาบอกว่าให้เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
พันธุ์ตำรวจโทต่อศักดิ์บอกว่าผ้าสามเหลี่ยมคล้องคอนี้ที่เอามามอบให้เนี่ย
ผ่านพิธีปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังอย่างพระราชโมลี เจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม

หลวงปู่ครูบาเสนเขมจาโรวัดผาปังหลวงจังหวัดลำปาง
แล้วก็ยังมีพระเกจิชื่อดังอีกจำนวนมาก
ทำพิธีปลุกเสกเจริญชัยมงคลคาถานานเจ็ดวันเจ็ดคืน

พันตำรวจโทต่อศักดิ์บอกนะคะว่านอกจากความเป็นสิริมงคลแล้ว
ผ้าคล้องคอที่มอบให้ผู้ใต้บังคับบัญชายังเหมือนผ้าพันคอลูกเสือด้วย
เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยค่ะ
ช่วยชีวิตเจ้าของผ้าก็ได้ช่วยเพื่อนข้างกายก็ได้
คืออย่างเช่นเอาไปขันชะเนาะห้ามเลือด พันดามกระดูกหัก ผูกทำเปลเคลื่อนย้ายผู้ป่วย พันแผลจาก อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ

พันธนาการคนร้าย แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์เพื่อบอกฝ่ายในขณะปฏิบัติหน้าที่ภาคสนามด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดผ้าคล้องคอที่ทำในครั้งนี้ทำมาเท่าจำนวนข้าราชการตำรวจ อะฮะ

เขาบอกว่าผ้าผืนนี้จะติดตัวคนนั้นไปจนกว่าจะตายจากโลกนี้ไป
ส่วนใครจะเห็นคุณค่าของผ้าจะเห็นในรูปแบบไหน

ก็ขึ้นอยู่ที่ความศรัทธาของผู้ที่นำไปใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นแว๊บเหมือนใช่สงกรานไหม?
สงกรานคุณสงกรานอะค่ะ